ดูผลงานของนักมวยแชมป์โลกไทยกันหน่อยนะครับ
หนึ่งในแชมป์โลกสถาบันหลักสามคนของไทยตอนนี้
การชกป้องกันแชมป์ครั้งที่หกนะครับ

การชกก็ตื่นเต้นสูสีนะครับ ทั้งคู่ก็พัฒนาขึ้นมา
แล้วก็ค่อยๆเก็บแต้มดักต่อยแบบจ่าแจ้งครับหมดยก
ครบ สิบสอง ยกเนี่ยชนะคะแนนเอกฉันท์ครับ ร้อยสิบห้า ร้อยสิบสาม
ร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบหก ร้อยสิบสองครับ
จากโคลัมเบียครับป้องกันแชมป์ได้ ซึ่งค่ำวันเสาร์นี้ครับน้องเอาได้รับโอกาสไปรับประทานอาหารในงานกาลาดินเนอร์กับไมค์ไทสันครับ
ซึ่งเดินทางนะครับมาเมืองไทยสมัยไทสันเนี่ยก็เพื่อเข้ามาร่วมงานทอล์กโชว์คนดังระดับโลกนั่นเองครับ
ซูเปอร์สตาร์มวยโลกแดนตากาล็อก ซึ่งไฟต์นี้ไฟต์สำคัญนะครับ เพราะว่าเป็นด่านหินที่สุดตั้งแต่ทางดาวเหนือเคยเจอคู่ชกมาก็ต้องประมาทไม่ได้เลยนะครับ
ถ้าเกิดผ่านได้เนี่ยก็พร้อมจะสู่เป้าหมายต่อไปก็คือปีหน้าจะชิงแชมป์โลกในรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ ไอ บี เอฟ กับทางอีวานบารันซิส แชมป์โลกชาวรัสเซียนะครับก็เอาใจช่วยนะครับนักมวยไทยอีกหนึ่งคนครับ